คุณผู้ชมครับที่กาญจนบุรีนะครับมีเหตุชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ไปยิงญาตินะฮะจนเสียชีวิตนะครับ
คือเขากล่าวหาว่าอ้างว่าญาติของเขาเนี่ยที่เป็นน้าชายนะฮะ
ลวนลามเมียเขา แล้วจะทำร้ายเขาด้วย

จากนั้นก็มามอบตัวนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหลังห้องน้ำนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตะมนต์วังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำนะครับสพลาดย่ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
นี่มาถึงก็เจอศพของนายมณัฐสืบสุขชื่อเล่นชื่อจันนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยเข้าคอนะฮะทะลุหัวไหล่ซ้าย
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกในห้องน้ำไฟเปิดอยู่นะครับ
แล้วก็มีเสื้อผ้าตากเอาไว้ บ้านไม้สองชั้นนะฮะ ไม่มีใครอยู่นะครับ
ตอนที่มาถึงนะฮะนี่นายมณัฐนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปีที่ถูกยิงเสียชีวิต
คนที่ยิงก็เป็นหลานชายของเขานะฮะนายมณัฐเป็นนานะครับ
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ทีแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัดเพราะชาวบ้านจุดไล่ช้างป่าบ่อยนะฮะ
แต่พอมาตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นเหตุยิงกันตาย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบคนก่อเหตุที่ยิงนายมณัฐเสียชีวิต
เป็นหลานชายของผู้ตาย บ้านก็อยู่นี่แหละ จุดที่เจอใกล้ๆกับห้องน้ำเนี่ยที่เจอศพในจันทร์นะครับ
หลังจากเกิดเหตุ ในโอ๊ตนี่หลบหนีไปนี่ตำรวจก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้นะครับ
แล้วก็ประสานลูกชายของผู้ตายที่เป็นทหารที่อยู่ที่ภาคใต้ให้มารับศพพ่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้ หลังหลบหนีไปหนึ่งคืนครับวันนี้
ในโอ๊ต หรือวัฒนพลบุญสุวรรณวัยยี่สิบเอ็ดปีออกมามอบตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มามอบตัวกับตำรวจสพลาดย่า จากการสอบปากคำเนี่ย ในโอ๊ตอ้างว่าผู้ตายก็คือในจันทร์
ตอนที่เมียเขาเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ พอเขาได้ยินเสียงเมียกรีดร้องเขาก็
รีบวิ่งมาดูโดยคว้าปืนเหน็บเอวไปด้วย พอไปถึงเห็นอย่างนั้นนะฮะเขาบอก
เขาก็เลยชกต่อยกับน้า แล้วเขาเห็นน้าเนี่ย
คว้ามีดพกออกมาจากกระเป๋า ทำให้เขาบันดาลโทษะ
ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงสวนใส่ไป
คือที่ยิงสวนใส่ไปเนี่ยมันเข้าคอนะครับ
ทะลุหัวไหล่ซ้ายเสียชีวิตคาที่เลย
ห้องน้ำไงครับห้องน้ำกับห้อง อยู่ในห้องห้องกับห้องน้ำมันไม่ได้ไกลกัน ใช่ มันไม่ได้ไกลกันนะเดินประมาณสักสิบกว่าก้าวก็ถึงแล้ว แล้วตัวเราอยู่ที่ไหน ติดกัน อ๋อ อ่าฮะ

เราก็เอาไปดูแล้วแล้วแล้วเราถือปืนไปด้วยเหรอ ผมก็ไม่ไป

จังหวะที่ผมยิงคู่คือยิงให้หยุด
คือหยุดคือจะยิงให้หยุด อ่า หยุดหยุดคือ
ไม่ต้องต่อสู้แต่นี่มันเหมือนทำท่า
ในกระเป๋าแล้วเดินเข้ามา ผมก็
อ่าแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
นี่คือสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
โอ๊ตอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว

มาช่วยเมียเนี่ยที่ถูกน้าชายจะลวนลามในห้องน้ำเนี่ยน้าชายชักมีดขึ้นมาแล้วก็วิ่งมาหาเขา
นัดแรกยิงลงพื้นก่อนเพื่อขู่ แต่น้ายังไม่หยุดเลยยิงออกไปอีกนัดหนึ่ง
กระสุนมันเข้าคอพอดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามนะบอกเออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเสียใจไหมกับสิ่งที่ทำลงไป
เดี๋ยวลองฟังนะครับว่าโอ๊ตบอกว่ายังไง

เสียใจขอสู้คดีก่อน
ก็บริเวณห้องน้ำที่เกิดเหตุนะฮะที่บ้านนะครับ
ตำรวจก็ให้พาไปชี้จุดที่ไปซ่อนตัวอยู่ โอ๊ตบอกหลังก่อ
เหตุเนี่ยหนีไปหลบอยู่ในพงหญ้าใกล้กับวงล้อยาง
ไม่ห่างจากบ้านหรอกนี่ฮะ แต่ก็ออกมามอบตัววันนี้นะครับ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับ บ้านที่ทางผู้ต้องหาเขาอาศัยอยู่เนี่ย
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ตัวของในโอ๊ตนะ
แล้วก็เมียแล้วก็ลูกอยู่ชั้นล่างนะครับห้องน้ำที่เกิดเหตุเป็น
ห้องน้ำของบ้านที่เขาใช้หลายคนนะฮะรวมกันนะครับ
เขาจะสร้างแยกเป็นห้องซ่วมกับห้องน้ำอยู่ห่างจากตัวบ้านไม่เกินห้าเมตร
จุดที่เกิดเหตุเป็นห้องอาบน้ำนะครับเมียของนายโอ๊ตบอกว่า
ขณะกำลังนั่งซักผ้าอยู่นะ น้าของในโอ๊ตเนี่ยอยู่ดีเข้ามาโอบกอดจากด้านหลัง
ก็เลยตกใจแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือตอนนั้นซักผ้าอยู่ในห้องอาบน้ำ
ส่วนลุงแท้ของผู้ก่อเหตุนะครับบอกว่าปกติแล้วหลานชายเนี่ยไป
กลับกลับบ้านเพราะทำงานนอกพื้นที่ ที่ผ่านมาเขาก็ตั้งใจทำมาหากินดี
ส่วนเรื่อง รักใคร่อะไรพวกนี้เนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่เคยเห็นว่าหลานชายจะมีปัญหาอะไรนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยเคยทะเลาะกับในโอ๊ตแต่ไม่รุนแรงอะไร
เขาบอกเขาก็รู้สึกเสียใจนั่นแหละทุกคนเนี่ยมันก็เป็นเครือญาติกันหมด
แม้ว่านายโอ๊ตจะอ้างเรื่องการป้องกันตัวนะครับ
แต่สพลาดย่าตอนนี้ตั้งข้อหานักไว้ก่อนนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องการครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพาปืนด้วยนะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบนะครับปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้องนะฮะ
แต่เป็นปืนของคนอื่นที่เอามาฝากกับในโอ๊ตเอาไว้
ไม่ใช่ปืนในโอ๊ตนะครับ เดี๋ยวก็จะขยายผลดำเนินคดีกันต่อไป ค่ะ